คุณผู้ชมคะการไฟฟ้านครหลวงนอกจากจะดำเนินธุรกิจ
เรื่องของการจำหน่ายไฟฟ้าให้กับประชาชนแล้ว
ภารกิจด้านสังคม การไฟฟ้านครหลวงก็ให้ความสำคัญนะคะ
โดยได้จัดทำกฐินพระราชทานเพื่อที่จะทำนุบำรุงพระศาสนา
แล้วก็ได้มอบเงินช่วยเหลือการศึกษาด้วยค่ะ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานนะคะ
จากความมุ่งมั่นในการทำงานของการไฟฟ้านครหลวง
ที่บริการจำหน่ายพลังงานไฟฟ้าให้แก่ประชาชนตลอดมา
งานช่วยเหลือด้านสังคม การไฟฟ้านครหลวงก็ไม่เคยทอดทิ้งเช่นเดียวกัน
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา นายชยงพัวพงศกร
ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ได้เป็นประธานในพิธีทอดผ้าถวายกฐินพระราชทาน
โดยมีเหล่าพนักงานการไฟฟ้านครหลวงเข้าร่วมพิธี
ณ วัดราชบูรณะราชวรวิหาร ซึ่งมียอดเงินทำบุญรวมทั้งสิ้น

นอกจากนี้ทางการไฟฟ้านครหลวงยังได้มอบเงินสนับสนุนจำนวน สองแสน บาท
ในการจัดหาวัสดุคุรุภัณฑ์ให้แก่โรงเรียนวัดราชบูรณะ
เพื่อใช้ในการเรียนการสอนอีกด้วย
การที่การไฟฟ้านครหลวงให้ความสำคัญกับกิจกรรมช่วยเหลือสังคม
เพื่ออยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศของเราให้
ก้าวหน้าอย่างมั่นคง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวดี
ประสบกรณิกรชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
รถปลดทุกข์ก็ร่วมน้อมถวายบังคมด้วยค่ะ
ส่วนช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาดูความทุกข์ความเดือดร้อนของชาวนาไทย
ที่ช่วงนี้ประสบปัญหาข้าวราคาตกต่ำ
หลายภาคส่วนพยายามช่วยเหลือรวมไปถึงชาวนาก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะคะ
ท้ายที่สุดรายการรถปลดทุกข์เองเราก็ร่วมเช็ดน้ำตาชาวนาไทย
ติดตามรายละเอียดกันช่วงหน้าค่ะ